เมื่อกี้ดิฉันคุยกับคุณสืบสกุลข่าวนี้
ฉันไม่ได้เห็นคลิปคุณสืบสกุลได้เห็นใช่ไหม

โอ้โหยกล้อนะฮะนี่คุณ นี่นี่
แต่ว่าโยกเข้าเลนซ้ายบ้าง

ว่ามันจะพลิกคว่ำมาแล้วจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า

ทบุรีค่ะ เออ ถูกต้อง เส้นนี้ถนนใหญ่ รถเยอะนะ
อันนี้ยกล้อละหนึ่งไม่สวมหมวกละสองค่ะ
วิภาควิจารณ์เยอะว่าเอ้ยแล้วคันอื่นที่เขาขับรถไปกับคุณเนี่ย
ใช้ถนนร่วมกันเนี่ยเขาก็หวาดเสียวสิ
ทีนี้วันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกถาวรดุลยวิทย์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ยก็ให้ทางสภบางกรวยเนี่ยนะ
ไปเชิญตัวผู้ชายคนนี้มารู้แล้วนะคะผู้ชายคนนี้คือ
นายประพันธ์อุดมรักนี่ ถูกต้อง และรถคันนี้ด้วย ครับ
คันนี้แหละค่ะที่เห็นในคลิปนะเป็นฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินแดง
ทะเบียนเนี่ยบใบไม้ขอไข่ททงห้าหนึ่งแปดกรุงเทพมหานคร
อะก็ใช่เลยตรงกันเลยก็เอามาสอบปากคำ
ต้องโดนดำเนินคดีค่ะคือไม่สวมหมวกกันน็อกไง
สวมหมวกนิรภัยขณะขับรถแล้วไม่มีเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปี
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของผู้อื่น
เพราะว่ายกล้อขนาดนี้ ข้อหาที่สำคัญนะนี่คือขับขี่ประมาทหวาดเสียว
ใช่ค่ะทีนี้ก็ต้องนำตัวฟ้องสารแขวงนนทบุรีนะคะ
ตัวนายประพันธ์เขาก็บอกว่าผมมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
แล้วก็รับงานพวกแบบรับเหมาต่อเติมแบบเนี้ยแต่ว่าวันนั้นเนี่ย
ผมเอาของเก่าไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าแถววังหิน
พอขายเสร็จผมต้องไปทำงานต่อที่บางกรวย ใช่ค่ะ ไกลนะ
ไกลนะจากวัง วังหินไปบางกรวยไกลมาก
ทีนี้ก็ขับรถข้ามสะพานพระรามห้านครอินทร์ทีนี้เหตุผลที่ต้องยกล้อนี่
ไปซูมเพราะอะไรรู้ไหมยางล้อพ่วงข้างน่ะมันแบนเออ
ผมก็เลยเอาไงดีอะก็ต้องขี่ยกล้อเอาล้อที่ไม่แบนเนี่ย
ขี่ก็เลยต้องเป็นสภาพแบบที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
เขากลัวไงกลัวว่าขับรถระยะทางไกลแล้วกลัวจะไปทำงานไม่ทันด้วย
คือเขาบอกแบบนี้ฮะผมไม่ได้ตั้งใจ
ล้อผมมันรั่วมันแบนผมก็เลยต้องขี่ยกล้อแบบนี้ ใช่
นะผมต้องไปให้ถึงที่ที่ผมจะไปทำงาน
มันจำเป็นครับพี่นะฮะตำรวจก็เลยถามเขา
บอกว่าถ้าครั้งหน้าทำไงถ้ายางรั่วอีกทำไง
เขาพูดว่าอะไรรู้ไหมคุณตอบเสียงแผ่ว
ครั้งหน้าเหรอครับเดี๋ยวผมเข็นเอาฮะ เออ
ไม่ไปแบบนี้แล้วฮะผมรู้ว่าผมผิด
จะไปทำงานทันไหมอะ เออแต่เขารู้นะ
เขาบอกเขารู้ตัวว่าผมผิดผมขอโทษสังคมด้วย ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเอาจริงนะที่ผมทำไปเนี่ย
ผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรอกครับ
ยังไงก็ตามคลิปมันออกไปแล้วอย่าเลียนแบบผมละกันนะครับครับ
เออนี่แต่นักข่าวถามนะพี่ไอ้ขี่แบบนี้พี่ต้องฝึกไหม
เขาบอกก็ต้องฝึกเหมือนกันไหนพี่ลองขี่ให้ดูหน่อย
นี่เขาก็ขี่ได้คล่องตัวนะ
แต่คือวันที่มาหาตำรวจเนี่ยคือยางไม่ได้แบนแล้ว
แต่ก็คือลองขี่ให้ดูว่าถ้าสมมุติเกิดว่ามันเป็นแบบนี้
ก็ต้องแบบมันเป็นการถ่ายน้ำหนักเหมือนกัน
แต่ว่าตำรวจก็ถามย้ำนะอย่าไปขี่ซิ่งแบบนี้ที่ไหนอีกนะ
เขาบอกเขาไม่ขี่ซิ่งฮะถ้ายางผมไม่รั่วยางผมไม่แบน